ไปดูเหตุสลดที่จังหวัดกระบี่คุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ่อน้ำลึกสิบห้าเมตรนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งไปรับจ้างขุดลอกบ่อน้ำแห่งนี้ค่ะ
แล้วก็ไปติดอยู่ในนั้นก็เลยร้องขอความช่วยเหลือนะคะ
มีพลเมืองดีไปช่วยสองคนค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายจากเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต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
นี่เป็นตอนที่กู้ภัยนะคะเขาเอาเชือกเอาเอาถังออกซิเจนเนี่ยนะคะ
หย่อนตัวลงไปในบ่อคอนกรีตลึกสิบห้าเมตรค่ะอยู่ที่ตำบลคลองขเม่านะคะ
ที่อำเภอเหนือคลองช่วยนำร่างของชายสองคนที่หมดสติ
เสียชีวิตในบ่อขึ้นมาก็ค่อนข้างทุลักทุเลตอนเอาขึ้นมานะคะ
ตอนที่เอาลายแรกขึ้นมาได้สำเร็จเนี่ยกู้ภัยถึงกับต้องพักแล้วให้ออกซิเจนก่อนเลยนะคะ
บ่อมันลึกแล้วก็มันไม่มีอากาศหายใจอะค่ะแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวเจ้าหน้าที่อีกคนนึงลงไปไป
นำร่างผู้เสียชีวิตรายที่สองขึ้นมากว่าจะเอาขึ้นมาได้ทั้งสองสองศพเนี่ยนะคะ
ใช้เวลากว่าสามชั่วโมงด้วยกันทั้งสองรายก็คือนายสุเทพขาวแดง
กับนายชินกรพันธ์ศรีค่ะเป็นพลเมืองดีทั้งคู่เลยค่ะนะคะ
อีกหนึ่งรายที่นำขึ้นมาได้ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อย
ก็คือนายอรุณมามาศซึ่งตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ว่ายังต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะผู้ใหญ่บ้าน เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายสุเทพเนี่ยมารับจ้างก่อสร้างอยู่ที่บ้านหลังใกล้ๆตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ
แล้วนายอรุณเนี่ยไปรับจ้างขุดลอกบ่อน้ำไปคนเดียวก็ร้องขอความช่วยเหลือมาจากในบ่อ
นายสุเทพได้ยินก็รีบวิ่งไปช่วยนะคะจะไปพานายอรุณขึ้นมา
แต่ว่าขึ้นมาไม่ได้ก็ร้องขอความช่วยเหลืออีกคนหนึ่งกลายเป็นสองคนอยู่ในบ่อนะคะ
นายชินกรเนี่ยจะมาช่วยก็ผูกเชือกโรยตัวลงไปในบ่อแต่ปรากฏว่าเชือกของนายชินกรขาดค่ะ
ก็เลยทำให้เขาตกลงไปก้นบ่อ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยกันดึงเชือกอีกเส้นหนึ่ง
สุดท้ายนำตัวนายอรุณขึ้นมาได้แต่ว่านายสุเทพกับนายชินกรเนี่ยช่วยไม่ได้ก็เลยเกิดเหตุสลดขึ้นค่ะ